เป็นเรื่องความรักของคุณตาอายุเก้าสิบเอ็ดปี

ทั้งคู่เขารักกันมากอยู่ด้วยกันมาหกสิบกว่าปี
แล้วพูดด้วยกันตลอดเลยนะคะว่า
ฉันอยากตายก่อนเธอเพราะว่าฉันขาดเธอไม่ได้
แล้วก็ล่าสุดค่ะคือคุณตาคุณยายก็เสียชีวิตนะคะ
เสียชีวิตห่างกันไม่กี่ชั่วโมงเอง
เรื่องนี้เราได้รับการเปิดเผยจากทางลูกชายนะคะ
ก็ไปดูบรรยากาศที่วัดศรีวิเทศสังคาราม
ที่ถนนกาญจนวนิษฐ์ตำบลสำนักขาม

ที่นี่แหละเป็นที่จัดงานศพ
ของคุณพ่อผันยอดมิตรอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี
แล้วก็คุณแม่ละอองยอดมิตรอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
โดยลูกชายเนี่ยคุณเพิ่มศักดิ์ก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังนะคะ

แต่งงานอยู่กินด้วยกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ค่ะ
จนถึงปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ หกสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ

คนโตเป็นพี่สาวแล้วก็คนที่สองคือคุณเพิ่มศักดิ์
แล้วก็มีน้องชายคนเล็กอีกคนนึงรวมเป็นสามคน
คุณพ่อคุณแม่ชอบช่วยเหลือเพื่อนบ้านค่ะ
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสียสละตลอดเลย

เกิดจากคุณพ่อป่วยเป็นโรคหัวใจ
รักษามาตลอดเป็นสิบปีเลยนะคะ
ทีนี้เมื่อ สามถึงสี่ ปีก่อนคุณแม่ก็มาป่วยเป็นมะเร็ง
แล้วก็ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสงขลานครินที่หาดใหญ่

เพราะเวลาที่คุณพ่อคุณแม่ล้มป่วยเขาก็จะคุยกันตลอดเลยนะ
อย่างคุณพ่อเคยพูดกับคุณแม่
แล้วลูกชายได้ยินพ่อเขาบอกแบบนี้
จุกเอ้ยเราอยากตายก่อนเพราะเราขาดตัวเองไม่ได้

แล้วคุณแม่ก็พูดกลับแบบนี้กับคุณพ่อเหมือนกัน
อันนี้มันเป็นคำพูดสะเทือนใจที่ลูกชายถ่ายทอดให้ฟังค่ะ

เป็นวันที่ทางคุณพ่อเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์
คุณแม่นอนพักฟื้นอยู่อยู่ที่บ้าน

ห้ามบอกเรื่องราวการเสียชีวิตของคุณพ่อ

เพราะว่ากลัวว่าอาการของคุณแม่จะสุดหนัก

หลังจากคุณพ่อเสียชีวิตไม่กี่ชั่วโมง
คุณแม่ก็มาเสียชีวิตตามไป
เหมือนกับเขาทั้งคู่จะสื่อถึงกันได้
ลูกชายบอกนะคะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ชีวิต
แม้ว่าคุณพ่อจะมีอายุห่างจากคุณแม่สิบกว่าปี
แต่ทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันแบบเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง
เห็นใจกันนะคะไม่เคยทะเลาะกันรุนแรงเลย
หรือเวลามีเรื่องผิดใจอะไรกันคุณพ่อจะเป็นฝ่ายขอโทษตลอด
และสำหรับงานชาปนกิจคู่รักเป็นคู่บุญคู่แท้คู่นี้

เป็นการที่ให้ทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันจวบจนวาระสุดท้ายนะคะครับ